สารดีกาอนุญาตให้ประกันตัวนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
หลังจากที่ได้ยื่นอุทธรณ์ขอสู้คดีในชั้นดีกา โดยให้วางหลักประกันเป็นเงินหนึ่งล้านบาท

หลังจากใช้เวลานานกว่า แปด ชั่วโมง ในที่สุดศาลฎีกา ได้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
นายยงโดดเครือคนขับรถและนายธานีทุมมาศนายพรานจำเลยในฐานความผิดร่วมกันลักลอบล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเลสวนด้านตะวันตก
หลังจากถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
คุมตัวมาที่ศาลเมื่อช่วงเช้าวันนี้ในชุดผู้ต้องขังหลังจากที่ต้องนอนเรือนจำหนึ่งคืน
โดยนายวิทูลแย้มพายทนายความของนายเปรมชัยเปิดเผยว่า
สารพิจารณาคำร้องของทีมทนายความที่มีกว่า สี่ร้อย หน้า
ก่อนที่จะมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายเปรมชัยกับพวกรวมสามคน
โดยตีราคาประกันคนละหนึ่งล้านบาท
และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน